เอาล่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูนาคแสนรู้กันหน่อยถ้าเป็นพี่น้องกัน

พอกลับเข้าบ้านอาบน้ำเช็ดตัวซะดิบดี
ที่สำคัญอยู่ร่วมกันกับครอบครัวของน้องหมาน้องแมวด้วยครับ

ที่นี่คือศูนย์ประสานงานครัวพอเพียง
ในศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโครงการแก้มลิงหนองใหญ่
ตามพระราชดำริในหลวงราชการที่เก้า

นี่ฮะ นาคครับตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ทีเดียว โอ้นาคหรือหมาคะ หน้าตั้งมาเชียว
เออดูสิที่นี่อยู่ที่ตำบลบังลึกอำเภอเมืองชุมพรครับ
นาคสองตัวนี้คุณผู้ชมเป็นพี่น้องกัน
ซึ่งนายภัยศาลเล็กมณีกับนางพรพิรุณชนสาคอน
สองสามีภรรยาผู้ดูแลศูนย์ไปพบขณะถูกน้ำป่าซัดมา
เออน้ำป่าซัดเจ้าสองตัวนี้มาไปอยู่ที่พงหญ้าริมตลิ่ง
ตั้งแต่ยังตัวแดงแบบเบาะอยู่เลย

แล้วก็เลี้ยงไปสักหนึ่งปีได้จนกลายเป็นสัตว์แสนรู้ไปแล้ว
อยู่กับครอบครัวเดียวกันกับนี่ทั้งหมาทั้งแมว

อยู่กินกันกับครอบครัวเป็นหมาเป็นแมวหยอกล้อกันแบบนี้

จากนี้หลายคนก็เมื่อเห็นแล้วเนี่ย
อึ้งนะเพราะว่านาคสองตัวนี้เนี่ย

เกลือกกิ้งเช็ดตัวกันหน่อย
คือมันอาจจะเคยเห็นเวลาคนอาบน้ำ

เขาบอกว่าจริงแล้วขนของหน้าเป็นขนพิเศษ
เพราะว่ามันจะมีน้ำมันเคลือบอยู่
สะบัดได้ อืมมันจะไม่น้ำมันจะไม่ซึม

คืออาจจะเป็นอย่างที่คุณมิ้นบอกอาจจะเห็นหมาแมวทำแบบนั้น

คือเขาก็ทำความสะอาดเช็ดตัวนอนกิ้งเช็ดตัวกันไป

สุดท้ายให้คนอุ้มไปหอมได้ด้วย

จนกลายเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวที่ไปแวะชม

อุ้มกอดอุ้มถ่ายเซลฟี่กันตลอดเวลา
เลี้ยงไม่เคยขังจนถึงทุกวันนี้ครับเพราะว่ารักเหมือนลูกแล้วก็คอยหัดคอยสอนตั้งแต่เด็ก
ทุกวันนี้กลายเป็นนิสัยนาคที่

ในป่าใกล้คือต้องอาบน้ำ

ต้องกริ้งเช็ดตัวไปก่อนจนแห้ง

ทุกวันนี้สองพี่น้องนาคเนี่ย
กลายเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวไปแล้ว
ก็น่าจะเป็นคุณลองนึกสภาพสิตื่นเช้ามา
นาคสองตัววิ่งกันดุ๊กไปเที่ยวป่า

แล้วก็กลับมาอาบน้ำเช็ดตัวเช็ดตัว
เป็นภาพที่ไม่ได้เห็นได้บ่อยนะคะ แล้วคือหมาแมวก็อยู่

เป็นเพื่อนกันต่างสายพันธุ์กันไป